นี่ค่ะก็คือกรณีของรถเบ้นสีดำขับไปชนรถฟอร์ด
จนทำให้นิสิตปริญญาโทมจรเสียชีวิตสองคน
คือความคืบหน้าก็คือการตรวจเรื่องของความเร็วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายเจนพบวีรพรอายุ สามสิบเจ็ด ปี เสียหนุ่มเจ้าของบริษัทนำเข้ารถหรู
เป็นคนขับรถเบ้นสีดำที่เกิดเหตุนั้น
ตำรวจบอกว่าจากการพิสูจน์ถนนโดยทางวิทยาศาสตร์
ดูจากความเร็วดูจากการยุบตัวของรถ
ความเร็วสรุปก็คือรถเบ้นสีดำวิ่งมาประมาณ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง

เมื่อผลออกมาแบบนี้ก็ต้องตั้งข้อหาเพิ่มอีกสองข้อหา
คือขับรถเร็วโดยประมาททำให้เสียทรัพย์
และขับรถหย่อนความสามารถเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต

ยังรอผู้เชี่ยวชาญของบริษัทเบนซ์จากฮ่องกงมาตรวจสอบสิ้นเดือนนี้

ตอนนี้สอบพยานไปแล้วสี่สิบปากสำหรับคดีนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าคืบหน้าไปร้อยละแปดสิบแล้วค่ะ